ส่วนที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะอาสาสมัครของฝ่ายปกครองที่อำเภอสะเดาเนี่ยนะคะ
เขาไปก่อเหตุไปก่อเหตุเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้
เขาไปเรียกเด็กร้านนวดไปนั่งดื่มด้วยแต่เด็กไม่เล่นด้วยเท่านั้นแหละค่ะ
มีขาใหญ่ในพื้นที่ได้ยินเรื่อง ไม่พอใจเอาปืนไปจ่อยิงอาสาสมัครตายคาที่เลยนะคะ
นี่คือจุดเกิดเหตุเป็นร้านหมูกระทะชื่อร้านหมูกระทะสายดึก
อยู่ข้างธนาคารออมสินถนนกาญจนวนิชเขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงชื่อว่านายวิวัฒน์ทองสายอายุ สี่สิบห้า ปี ถูกยิงที่ขมับด้านขวาหนึ่งนัด ลำตัวสองนัดเลือดไหลนองพื้น
มีเก้าอี้มีขวดสุราล้มระเนระนาดในจุดเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปพบหัวกระสุนและปลอกกระสุนขนาดเก้ามมเก้านัด
นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสด้วยอีกสองรายชื่อว่านายจุติกรหนูทองและนายสมศักดิ์พรายเสนทั้งหมดเป็นอาสาสมัคร
ถูกส่งมาเฝ้าด่านศุลกากรแห่งใหม่หน่วยกู้ชีพเร่งช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายนะคะ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะเรื่องราวมันเป็นมายังไงจนถึงขั้นต้องมีการยิงกันมีทั้งคนตายคนเจ็บเนี่ยนะคะ
สอบถามพยานในจุดเกิดเหตุเขาเล่าบอกว่าอาสาสมัครฝ่ายปกครองมานั่งดื่มกินที่จุดเนี้ยมากันสามคนนั่งดื่มตั้งแต่หัวค่ำละ
ต่อมานายวิวัฒน์ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตลุกไปที่ร้านนวดร้านนวดนี่อยู่ติดกันเลยนะแล้วก็ไปเอ่ยปากถามเจ้าของร้านร้านปิดหรือยังพี่ผมอยากนวด
หลังจากนั้นเอ่ยปากขอเพิ่มเติมผมขอเชิญเด็กนวดหน้าตาดีไปนั่งดื่มด้วยได้ไหมไม่ไกลหรอกพี่ร้านหมูกระทะข้างๆนี่เอง
แต่เจ้าของร้านปฏิเสธค่ะผู้ตายก็เลยพูดขึ้นว่า พี่ รู้ไหมผมเป็นใคร เท่านั้นไม่พอชักบัตรอาสาสมัครฝ่ายปกครองมาโชว์ด้วย
แล้วก็พูดว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายปกครองสั่งปิดร้านพี่บ้านสั่งปิดร้านพี่ได้เลยนะ เท่านั้นแหละค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าของร้าน
แต่หลังจากนั้นมีการเจรจาพูดคุยกันเรื่องราวเหมือนจะยุติแต่ว่าสักพักค่ะมีขาใหญ่คำว่าขาใหญ่นี่คือนักเลง
นักเลงในพื้นที่เดินเข้ามาตรงเข้ามาที่ร้านเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงจ่อยิงศีรษะนายวิวัฒน์ฟุบลงเสียชีวิต
แล้วหันไปยิงอาสาสมัครที่มาด้วยอีกสองคนจนบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นเหตุชุลมุนค่ะมือปืนหลบหนีไปตำรวจตอนนี้ทราบตัวมือปืนแล้วนะคะชื่อว่านายตุ๊กเป็นชาวพัทลุง